ส่วนเรื่องบรรยากาศในการประชุมใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยในวันนี้
ดูเหมือนว่าจะคึกคักมากเป็นพิเศษนะคะ

เพราะนอกจากจะไม่มีอดีตสอสอของพักไหลออก
ก็มีสมาชิกใหม่จากหลากหลายพรรคนะคะ มาเพิ่มเติมในหลายจังหวัด
ตอนนี้หลายคนก็เลยจับตามองไปที่หัวหน้าพักการเมืองนี้ทุกย่างก้าวค่ะ

เรียกได้ว่าไม่มีตกหล่นสำหรับการเช็คชื่อแนวร่วม
อดีตสสสังกัดพรรคภูมิใจไทย
กับการประชุมเพื่อคัดเลือกหัวหน้าและคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่

ผู้นำพรรคยังเป็นชื่อเดิมนายอนุทินชาญวิรากูล
นอกจากอดีตสสส่วนใหญ่ที่ยังอยู่ครบแทบทุกพื้นที่
ยังปรากฏภาพคนใหม่หน้าเก่าเข้าเสริมทัพกันอย่างคึกคัก

ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นรองหัวหน้าพรรค
แต่งานนี้กลับไร้เงาคนตระกูลสะสมทรัพย์
ที่มีกระแสข่าวย้ายสังกัดจากพรรคเพื่อไทย
ซึ่งหัวหน้าพักบอกว่าวันนี้มีเท่าที่เห็น
ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการพูดคุย
และตัวเองคงมีหน้าที่พูดแค่ว่ายินดีต้อนรับ
คนที่เห็นมาวันนี้คือคนที่
เรียกว่าตั้งใจแล้วก็ตกลงใจ
ที่จะมาทำการเมืองในนามพักภูมิใจไทย

ใครไม่มาวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ายังมาไม่ได้

กว่าวันที่เก้าสิบก่อนการเลือกตั้ง

ขยันต้องขยันต้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แม้จะไม่ใช่พรรคใหญ่เท่าเพื่อไทยประชาธิปัตย์

พรรคขนาดกลางอย่างภูมิใจไทย
พร้อมรับทุกบทบาทในสภา
ทำงานการเมืองให้เหมือนขี่ม้า

ชนะเลือกตั้ง สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
ส่งตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี

ถ้ามัวแต่มัวแต่หันมองข้าง
ทุกคนเนี่ยแววตาอยากต่อสู้

พร้อมที่จะ ลงสนามเลือกตั้ง
มีใครรู้สึกตัวเองเสียเปรียบไหม?

ความหวังสูงสุดที่ตั้งไว้จะเป็นไปได้แค่ไหน
คงต้องรอประชาชนเป็นผู้ให้คำตอบ
แต่ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไร

ก็อาจจะถูกบรรจุอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลในฐานะตัวแปรสำคัญ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน